สุโกยเจแปนสัปดาห์นี้นะคะฮิโรซังจะพาคุณผู้ชมไปบุกโรงเรียนด้านยานยนต์โดยเฉพาะ
เจาะลึกถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความพร้อมแบบสุดๆ พร้อมลงมือปฏิบัติจริงกับรถที่มีราคาหลายล้านบาท
และผู้ที่สนใจด้านมอเตอร์สปอร์ตที่นี่ก็มีหลักสูตรเฉพาะอีกด้วยค่ะ
ติดตามชมความสนุกได้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม